หลังจากเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์รวมทั้งคลิปล้อเลียนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
จากกรณีที่พนักงานสาวที่เป็นพนักงานต้อนรับ
ทำสีหน้าบึ้งตึงระหว่างคล้องพวงมาลัยให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีน
ล่าสุดทางอุปนายกและเลขาธิการสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวสัมพันธ์ไทยจีน
เชื่อว่าเรื่องนี้จะเป็นกระแสระยะสั้น
และไม่บานปลายทำให้เกิดกระแสโจมตีคนไทยและประเทศไทยในทางลบ
ส่วนชาวจีนที่เห็นคลิปแล้วก็ยอมรับนะครับว่ารู้สึกไม่สบายใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ

ลิปล้อเลียนในลักษณะนี้มักจะเป็นกระแสในช่วงสั้นๆ ค่ะ การทำคลิปล้อเลียนนะคะถือว่าเป็นเรื่องปกติของคนจีนที่ใช้โซเชียลค่ะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกำลังเป็นสิ่งที่ทำให้คนหลายคนกังวลนะคะว่าอาจจะกระทบกับภาพลักษณ์ของคำว่าสยามเมืองยิ้มค่ะ
อุปนายกและเลขาธิการสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวสัมพันธ์ไทยจีน เชื่อว่าแม้ชาวจีนจะได้ดูคลิป
แต่จะไม่บานปลายจนทำให้เกิดกระแสโจมตีคนไทยหรือประเทศไทยในทางลบ
เนื่องจากประเทศไทย คนไทย และอาหารไทย เป็นมิตรและเป็นที่ชื่นชอบของคนจีนมานานแล้ว
แต่สิ่งที่ต้องให้ความสำคัญมากกว่าคือบางช่วงบางตอนของคลิปคลิปหนึ่ง
ล้อเลียนว่าหากให้เงินหรือทิพย์คนไทยก็จะได้รับบริการที่ดี
ซึ่งภาพลักษณ์ตรงนี้ควรรีบแก้ไขและทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการ
เนื่องจากคนจีนไม่มีวัฒนธรรมการให้ทิพย์
ต้องต้องให้ทิพย์นะต้องให้ทิพย์นะ
แต่ทริปนี้ใช้ในภาษาจีนว่าเฉาเฟ่ยเฉาเฟ่ยแขกมันรู้สึกเฮ้ยคนอะไรต้องการขนาดนั้นเลยเหรอ

ต้องบอกก่อนนะครับว่าเนื่องจากวัฒนธรรมในการให้ติ๊บไม่เหมือนกัน
คนจีนก็แปลกกับคนไทย
ตรงกันข้ามคนไทยก็อาจจะไม่ชินหลายเรื่องของจีน
ตลอดทั้งวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่จุดเกิดเหตุที่ท่าอากาศยานดอนเมือง
แต่ไม่พบสองสาวจากคลิปต้นเรื่อง
ซึ่งจากการสอบถามพบว่าทั้งคู่ได้ถูกไล่ออกแล้ว
โดยทั้งสองสาวเป็นทีมถ่ายภาพและขายภาพ
เมื่อคณะทัวร์มาถึงจะทำหน้าที่คล้องพวงมาลัยและถ่ายรูปคู่เป็นที่ระลึก
ที่นักท่องเที่ยวจะขึ้นรถทัวร์โดยสาร
ไม่ใช่ทีมงานต้อนรับของสนามบินหรือองค์กรใด
และวันนี้ที่สนามบินไม่มีทีมถ่ายภาพมาประจำจุดแม้แต่คนเดียว
จากปกติที่มีพนักงานคล้องพวงมาลัยและช่างภาพประมาณ สิบสอง คนต่อวัน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน